ถึงการชุมนุมเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้มีเหตุความรุนแรงอะไร
แต่ว่าก็ขีดเส้นตายเอาไว้หนึ่งเดือน
คือบอกว่าเดี๋ยวจะมีการกลับมาเจอกันในเดือนกันยายนอีก
ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากนี้ประเด็นไหนที่ยังติดค้างอยู่

เดี๋ยวไปฟังการวิเคราะห์นะคะในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ ครับ

ก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในระดับหนึ่ง
ไม่เป็นอย่างที่หลายคนกังวล
เพราะตอนแรกนั่นก็กังวลกันว่า
ระหว่างกลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษาผู้ชุมนุม
กับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยจะมาเผชิญหน้ากัน
แต่ว่าสุดท้ายก็ผ่านไปด้วยความเรียบร้อย
ก็แปลว่าผู้ชุมนุมเขาก็มีวุฒิภาวะ
คนที่ออกมาไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมก็มีวุฒิภาวะ

เป็นเรื่องที่สังคมควรจะเรียนรู้ว่า
เราไม่ควรจะซ้ำเติมสถานการณ์
เราไม่ควรจะให้เกิดเหตุอันไม่พึงประสงค์ในภาวะอย่างนี้
โดยเฉพาะในภาวะที่ประเทศชาติกำลังเดินหน้า
แก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอันเนื่องมาจากผลกระทบจากโควิด
ถ้าสถานการณ์มันเกิดความรุนแรงขึ้น
มันจะยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์
อันนี้ก็ ผมว่าโล่งใจไปได้เยอะ
กลุ่มสอปส หรือศูนย์กลางประสานงานนักศึกษาอาชีวะประชาชนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
ที่รวมตัวกันแสดงออกไม่เห็นด้วยกับการชุมนุม
เมื่อวานนี้เขาก็มายืนชุมนุมกันเรียบร้อย
แสดงจุดยืนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
แล้วก็ประมาณสักสี่โมงกว่าก็กลับไป
อันนี้ก็ต้องชื่นชมว่า เขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรในการที่จะยั่วยุให้เกิดปัญหากัน
คือต่างฝ่ายต่างเรียนรู้มากขึ้น
ท่าทีของนายกรัฐมนตรี ที่ ที่ผ่านคำบอกเล่าของรองโฆษก
นายกบอกว่าขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่าง ตรงไปตรงมา
ใช้ความอดทนอดกลั้นต่อการยั่วยุ
ห้ามใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมเด็ดขาด
โดยให้เข้าใจว่าเป็นความเห็นต่าง เป็นเรื่องปกติทางการเมือง
จึงต้องเปิดโอกาส ให้เยาวชนคนหนุ่มสาวได้แสดงออกอย่างเต็มที่
แต่ต้องไม่เลยกรอบ
ของกฎหมายนี่ท่าทีนายก
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ครับก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่า
ท่าทีของนายกแบบนี้
ขอให้ท่านปฏิบัติอย่างจริงใจกับเยาวชนเหล่านี้ด้วย
คนหนึ่งที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็คือ
คุณปฏิพัฒน์สันติพาดา

พัฒนาการเมืองและมีการมีส่วนร่วมของประชาชนในสภาผู้แทนราษฎร
สปฏิพัฒน์เนี่ยบอกว่า ถ้านายกมีจุดยืนอย่างที่พูด แล้วทำไมถึงมีการปฏิบัติการเร่งรัดจับกุมยัดข้อหา
ดำเนินคดีกับแกนนำแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปข่มขู่ไปคุกคามแกนนำและครอบครัว
ฉะนั้นรัฐบาลควรจะแสดงความจริงใจในการรับฟัง ไม่ใช่จบเวทีไหนแล้วตามไปจับกุม ในวันต่อมา
อันนี้ อันนี้ก็เป็นความแคลงใจเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี
ระหว่างพูดกับการกระทำ ขอให้ตรงกัน ขอให้เจ้าหน้าที่ อดกลั้นก็ต้องอดกลั้นจริงๆไม่คุกคามก็ไม่คุกคามจริงๆ

ประเด็นที่เป็นปัญหาเป็นองค์ประกอบสำคัญในการเรียกร้องคือ ประเด็นการแก้รัฐธรรมนูญถามว่าจากนี้ไปจะเอายังไง
มันจะเกิดขึ้น เป็นรูปธรรมได้ยังไง ที่จริงก็เรียกร้องกันมานานแล้วแต่ว่า
จำนวนบุคคลที่มาแสดงออกเมื่อคืนผมคิดว่าจากนี้ไปฝ่ายที่เกี่ยวข้อง นั่งไม่ติดละ
ฝ่ายที่หนึ่งก็คือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคที่ปรึกษา นายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมาธิการพิจารณาศึกษาปัญหาหลักเกณฑ์แนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญของสภาผู้แทน
คุณพีรพันธ์บอกว่า วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ จะสามารถเสนอรายงานข้อสรุปต่อสภาได้
เพื่อบรรจุเป็นระเบียบวาระอ้าวอันนี้ก็แปลว่านับหนึ่งได้แล้วของกรรมาธิการชุดนี้ ข้อเสนอต่างๆที่พูดคุยกันมาเนี่ย จะเสนอต่อสภา พอเสนอต่อสภาสภารับหลักการก็ว่ากันในสภาอันนี้ นับหนึ่งแล้ว
สองท่าทีของพรรคร่วมฝ่ายค้าน วันนี้ครับเมื่อกี้ที่เห็นในข่าวเนี่ย
พรรคร่วมฝ่ายค้าน ไปยื่นหนังสือ ต่อประธานสภาคุณชวนหลีกภัย เพื่อ ให้แก้รัฐธรรมนูญ
จุดยืนของฝ่ายค้านนั่นเขาบอกมาชัดเจนว่าให้แก้มาตราสองห้าหก แก้มาตรานี้เพื่อนำไปสู่การตั้งสสรมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่
แต่ถ้าดันไปตรงนั้นไม่ทะลุ
ตามไปแก้ทีละมาตราในสภา
สิ่งที่ พักร่วมฝ่ายค้านต้องการให้แก้มากที่สุด มีสองเรื่อง
หนึ่งตัดอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรี
สอง แก้ประเด็นเกี่ยวกับระบบการเลือกตั้ง
นี่สองข้อหลัก สองข้อหลักแต่ว่าถ้าตั้งสสรก็จะมีข้ออื่นตามมา
มีคนถามกันเยอะถึงท่าทีสว เพราะว่าในการแก้รัฐธรรมนูญ
ถ้าสวหนึ่งในสามคือแปดสิบสี่คนไม่เห็นด้วยแก้ไม่ได้ครับ
วาระแรกที่จะเสนอให้แก้ ถ้าสวแปดสิบสี่คนไม่ยกมือหนุน
ต่อให้สภาทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเห็นด้วยกันหมด
สวไม่เอาด้วยแก้ไม่ได้ เพราะรัฐธรรมนูญ ไปล็อกไว้อย่างนั้น
ทั้งมาตราหนึ่งมาตราสองมาตราสามมาตราสามนี่แหละ
ถ้าสวไม่เอาด้วยแก้ไม่ได้ฉะนั้นบทบาทและท่าทีของสวสำคัญมาก
ที่จะตามดู แล้วก็ เราจะเริ่มเห็นว่ามีสวบางคน
มีสวบางคนแสดงทัศนะว่า พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนพร้อมที่จะแก้
อย่างน้อยสวชื่อวัญชัยสอนสิริ โพสต์เฟซบุ๊ก
บอกว่าสถานการณ์การเมืองขณะนี้ถึงคราวต้องเปลี่ยนแปลงไม่ควรแข็งขืน
คุณวัญชัยบอกสัญญาณแห่งความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงมันมาเร็วเกินคาด
คุณวัญชัยบอกว่าเวลามันไล่ล่าเราเข้ามาทุกที มันหมดเวลาที่เราจะขัดแย้งกันเรื่องแย่งอำนาจแล้ว
โอ้ อันนี้ท่าทีคุณวันชัยนะ ก็มีคนอื่นเห็นด้วยบ้างเช่น
คุณคำนูนคำนูนสิทธิสมานเหล่านี้เป็นต้นแต่ก็มีสวอีกมาก
ที่หนึ่งสงบเงียบไม่แสดงท่าที แล้วสองมีแสดงท่าทีคัดค้าน
ไม่เห็นด้วย ที่จะให้แก้มาตราสองห้าหก เพื่อร่างรัฐมนูลใหม่
สวชื่อพลเอกสมเจตบุญถนอม ก็แสดงท่าทีชัดเจนว่าไม่เอาด้วย
ฉะนั้นสว ผมว่าถึงเวลาที่จะต้องทบทวนกันแล้วล่ะ
ว่าในสถานการณ์อย่างนี้ ท่านจะให้ประวัติศาสตร์บันทึกถึงสวสองร้อยห้าสิบคนไว้ยังไง
ต้องการให้ลูกหลานจดจำสวสองร้อยห้าสิบคนนี้ไว้ยังไง

เธอปราศัยบนเวทีเรื่องจุดยืนที่มีต่อสว
โอ้โหท่านลองฟังดูนะท่านพูดอย่างนี้

สิ่งที่เป็นปัญหาอย่างมาก
เพราะสวนอกจากจะไม่ทำประโยชน์อะไรให้กับประชาชนแล้ว
ยังทำตัวเป็นเสี้ยนหนาม ขัดขวาง ประชาธิปไตย
ดังนั้นสวสองร้อยห้าสิบคน ต้องออกไปก่อน
หรือไม่มีสวเลยก็ยิ่งดี
ตรงนี้เองครับที่สววัญชัยท่านบอกว่า
เวลามันไล่ล่าเราขึ้นมาทุกที
เพื่อนเพื่อนสวคนอื่น จะฟังสววันชัยหรือไม่

โดยรวม การ ชุมนุมเมื่อวานนี้เป็นการสะท้อนปัญหา
แล้วก็มีต่อเนื่องมาถึงเยาวชน
ที่ คุณบุ๊ครายงานไปเมื่อเช้าว่าเขายังส่งสัญญาณต่อเนื่อง
และกรุณาอย่าคิดว่าเขาเป็นเด็ก

เวลาคนอายุมากแก่ตัวมากก็จะเห็นคนอายุน้อยกว่าเป็นเด็ก

ผมคิดว่าต้องเคารพความคิดความเห็นกัน
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
แล้วก็มีความเคลื่อนไหวอีกส่วนหนึ่งของนายพรเพชรวิชิตชลชัย

ในข้อเรียกร้องให้ยุบสวภายในเดือนกันยายนนี้
รือร่วมกับสวในแง่ความจำเป็นและขั้นตอนตามกฎหมาย
มันเป็นไปได้ยากในทางนิติบัญญัติที่จะทำให้เสร็จในเดือนกันยายนนี้
ก็ต้องทำความเข้าใจกับกลุ่มนักศึกษา
ส่วนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูลก็เป็นอำนาจของประชาชน
ต้องฟังเสียงของประชาชนทั้งหมด
นี่คือประธานวุฒิสภาเป็นผู้ออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะ
หลังจากนี้ก็คงต้องตามความเคลื่อนไหวประเด็นนี้ไปเรื่อยนะคะคุณผู้ชม